กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
กับผมนายมนเทียนบุญตันสมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

กับผมต้องขอกราบขอบพระคุณที่ท่านประธานได้เมตตาให้ พวกเราได้
แสดงความคิดเห็นต่อข้อหารือของท่านประธาน
ซึ่งแม้ว่าจะใช้เวลานานตั้งแต่เช้านะครับ
แต่ผมคิดว่ามีประโยชน์ มีคุณค่า
แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ติดตามผมคิดว่าไม่เสียเวลาครับ

เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองห้า
กับผมได้รับโอกาสจากท่านประธาน ในการอภิปราย
แสดงความเห็นต่อ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ

ผมได้พูดอยู่เสมอนะครับว่า
ไม่ว่าจะภายใต้สถานการณ์ใดก็ตามเนี่ย

เนื่องจากประเทศนั้นมีความแตกต่างหลากหลาย
และบ่อยครั้งเนี่ยวิธีการ
ยกร่างรัฐธรรมนูลใหม่
ไม่ว่าจะภายหลังการทำรัฐประหารก็ดี
หรือภายหลังการลงมติแก้ไขเพิ่มเติม
แล้วนำไปสู่การยกร่างใหม่ก็ดีเนี่ย

ความไม่พอใจของผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง

การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยวิธีที่ไม่พึงประสงค์
ในหลายประเทศจึงนิยมการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา
แม้แต่ประเทศสหรัฐอเมริกาเองในรอบสองร้อยกว่าปีมาเนี่ย
ก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลสำเร็จ ไปยี่สิบกว่าครั้ง
กรณีที่มาของรัฐธรรมนูญนั้นนี่ก็คงเป็นเรื่องประวัติศาสตร์
ซึ่งไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขได้
หลายประเทศ ที่มาของรัฐธรรมนูญอาจจะไม่ค่อยสง่าผ่าเผยเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าเมื่อเข้าสู่หลักการของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วเนี่ย
การแก้ไขโดยวิธีหักด้ามพระด้วยเข่าเนี่ย

เพราะว่าการแก้ไขในธรรมนองนั้นเนี่ย
มักจะนำไปสู่วิกฤตการณ์ทางรัฐมนูล
หลายท่านยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นก็ดี
ประเทศ สหพันธรัฐ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีก็ดี นะครับ
แม้ว่าที่มาของลำนูนไม่ค่อยที่เป็นที่พึงประสงค์เท่าไหร่หรอกครับ
แต่เขาก็อยู่กันมาแล้วก็พยายามแก้ไขให้ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นในวันที่ยี่สิบสามกันยายนเนี่ย
ผมจึงอภิปรายว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเห็นว่าควรแก้ไขเป็นรายมาตรา
แต่ผมจบลงด้วยประโยคที่ว่า แม้ว่าความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย
เห็นว่าควรจะแก้ไขเป็นรายมาตรา
แต่ผมก็จะไม่ขัดขวางกระบวนการใดๆซึ่งนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
หากสภาเห็นชอบร่วมกัน
ซึ่งต่อมาผมก็ได้เห็นชอบ
รับหลักการร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ที่ทั้งพรรคร่วมฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลได้เสนอขึ้นมา
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าร่างแก้ไขทั้งสองฉบับเนี่ย
เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ซึ่งแก้ บทบัญญัติในมาตรา
และยังแก้ไขเพิ่มเติมโดยเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
เพื่อปูทางไปสู่การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ด้วยจินตนาการอันน้อยนิดของกระผม
ผมนึกภาพออกเลยครับว่าเกิดปัญหาอย่างแน่นอน
แต่ว่าผมก็ได้รับปากไปแล้วว่าผมไม่ขัดขวาง

ร่างที่แก้ไขรายมาตราอีกหนึ่ง
มาตราก็คือ มาตรา
ที่ให้ตัดอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาในการเห็นชอบ

ผลก็คือว่าเรารับร่างทั้งสองฉบับไว้
แล้วก็นำไปสู่การมีคณะกรรมธิการพิจารณาร่าง
ผมเองก็ได้เสนอคำแปรยติ

ไปป้องกันข้อเสนอคำแปรยติของตัวเอง

แม้ว่าผมจะเสียดายที่
คำแปรยติของผมนั้นเนี่ย

ผมก็ยังไม่เห็นเหตุผลใดว่า
เมื่อผมรับหลักการในวาระที่หนึ่งแล้วเนี่ย
กรรมาธิการอาจจะแก้ไขบางส่วนนะครับ

เป็นการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญ
ร่างที่ได้รับหลักการมาในวาระที่หนึ่ง

ผมจะต้องมาคว่ำ
ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูล

ในระหว่างการพิจารณานั้นเนี่ย

ยื่น ยติขอให้สภาเนี่ย
เสนอไปยังศาลรับนูล
เพื่อวินิจฉัยถึงหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา
ว่าสามารถ ที่จะ แก้ไข รัฐธรรมนูญ
อันจะนำไปสู่การสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่

แต่ว่า ผมเห็นชอบในขั้นพิจารณาของสภาครับ
ก็เพื่อ ให้ทุกอย่างนั้นเคลียร์ให้หมดทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ
จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังเหมือนกับกรณีปี
แม้ว่ารัฐธรรมนูญคนละฉบับก็ตาม
ผมตั้งใจว่า ในวาระที่สามเนี่ย
ถ้าสารรัฐธรรมนูลไม่ได้มีคำวินิจฉัยออกมา
หรือไม่มีการเสนอยื่น ให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย
ผมก็จะโหวตรับร่างนะครับในวาระที่สาม
แต่ท่านประธานครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อน
ท่านประธานครับผมจะขออนุญาตอภิปรายต่ออีกสักเล็กน้อยเพื่อความชัดเจนนะครับ
คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหลายท่านบอกว่าชัดเจน
แต่ผมคิดว่า ทำให้พวกเราหลายคนเนี่ยเกิดความไม่แน่ใจไม่มั่นใจ
เกิดความกลัว เกิดความสับสน นะครับ
บรรทัด ที่เผยแพร่ออกไปนั้นเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยสับสนแล้วก็มาถามกันว่าจะทำยังไงดี
อันนี้เป็นความสัตย์จริงครับท่านประธาน
หลายคนบอกว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหรือว่าเป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ถ้าตอบแบบชาวบ้านผมก็บอกว่ามันเป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมครับ
ยังไม่มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เหมือนที่เพื่อนสมาชิกซึ่งส่วนใหญ่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ

แต่ว่า คำวินิจฉัยส่วนกลางที่ออกมาในวันจันทร์นั้นน่ะ
ที่ทำให้หลายคน อาจจะเรียกว่าถึงบางอ้อแล้วก็เห็นว่ามีความชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ย
ก็คือ การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ด้วยวิธีการ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแล้วก็บวก หมวด สิบห้าทับหนึ่งเนี่ย
อันนี้แหละครับที่ ยิ่งทำให้ชะตากรรมของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย

แม้ว่าถ้าอ่านตามตัวอักษรนะครับ

ยังไม่มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

ถ้าเขียนคำวินิจฉัยว่า
การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยการ เพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
ซึ่งจะนำไปสู่การจัดทำร่างรัฐมนูล

ท่านบอกว่าการจัดทำร่างรัฐธรรมนูล
ด้วยวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมโดยเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง
ก็เท่ากับว่ายังไม่มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

ก็เหมือนที่เพื่อนสมาชิกหลายคนบอกนะครับ
ถึงแม้ผมจะเข้าใจอย่างนั้น
แต่เพื่อนสมาชิกกว่าครึ่งสภาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นครับ
ผมเสียดาย แทนพี่น้องประชาชนครับว่า
ถ้าจะมีการลงมติในวันนี้เลยเนี่ย
สุ่มเสี่ยงต่อการทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีแนวโน้มที่เห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกหลายท่าน
ที่อยากจะขอให้มีการปรึกษาหารือ

ทั้งสามฝ่ายกำลังพูดคุยกันอยู่เพื่อหาทางออก กรณีพิจารณารัฐธรรมนูญนั้นต่างจากการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติทั่วไปครับ
เพราะรัฐธรรมนูญนั้นตัดสินอนาคตบ้านเมือง ผมไม่อยากให้การลงมติหรือการโหวต
ครั้งเดียวเนี่ย นำไปสู่ปัญหาที่จะตามมาอีกมากมาย
ผมพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับสภา เพื่อช่วยกันแก้ปัญหานี้ครับ
และถ้า มีความเห็นพ้องไปในทางใดผมก็คิดว่า
ถ้าเราสามารถชี้แจงกับพี่น้องประชาชนได้พี่น้องประชาชนจะเข้าใจครับ
ผมยอมรับว่าผมยังไม่เคลียร์ ยังไม่มีความชัดเจน ต่อคำวินิจฉัยดังกล่าวนะครับ
แม้ว่า หลายท่านบอกว่าชัดเจนแล้วนะครับ
เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายครับ นะฮะว่า เราจะถือว่าการ จัดทำร่างแก้ไขเพิ่มเติม
โดยมีเจตนาจะจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นถือว่าเป็นการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว
อันนั้นผมยังไม่เคลียร์ครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่า สภาแห่งนี้จะได้ใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบ
แล้วก็หาทางออกที่เป็นประโยชน์ที่สุดหลีกเลี่ยงวิกฤตการณ์อันจะนำมาซึ่งปัญหา ที่เกินเยียวยาได้นะครับ
และผมขอยืนยันนะครับว่าสมาชิกวุฒิสภาทำหน้าที่โดยสุจริต และไม่มีใบสั่ง
และพวกเราก็มีความเห็นหลากหลายนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราก็ผ่านการ ปฏิญาณตน ตามรัฐธรรมนูญมาแล้ว
เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าสมาชิกวุฒิสภาทำหน้าที่โดยสุจริตทุกคนครับ
ขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณท่านบุญเรียนครับ